คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายย่อยกันบ้าง
ทั้งที่บุรีรำกับขอนแก่นต้องการจะได้สลากไปขาย
แล้วก็วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศนี้กันครับ
นี่คือบรรยากาศที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยครับ
มีประชาชนที่ไปลงทะเบียนเป็นผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพื่อไปสั่งซื้อสลากงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้า
ภาพที่เห็นค่อนข้างคึกคักทีเดียวครับ
ค้าบางรายลงทุนมานอนตั้งแต่ช่วงเย็นของวันนี้ข้ามคืน
ถึงรุ่งเช้าของวันนี้ท่ามกลางอากาศที่หนาวนะครับ

พอถึงเวลาแปดโมงเช้าระบบเกิดขัดข้อง
รอผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็สามารถทำรายการได้
แต่ว่าหลายคนที่มารอต้องผิดหวังเพราะสุดท้ายโคต้าเต็มซะก่อนครับ
ออกมาเรียกร้องกองสลากจัดระบบวิธีการซื้อใหม่ครับ
โดยให้โคต้าสลากห้าเล่มแก่ผู้ลงทะเบียน
แล้วก็มีเงินฝากในบัญชีประจำทุกงวดด้วยนะครับ
เขตเทศบาลนครขอนแก่นก็พบว่ามีผู้ค้าสลาก
เพื่อต้องการจะไปจองสลากครับของงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพัน
อย่างเช่นนางสุภานีศรีแก้วอายุ สี่สิบหก ปีเป็นชาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ
บอกว่านั่งรถโดยสารประจำทางมาเพื่อมาจองสลากเลยครับ
ตั้งแต่หกโมงเช้านำเสือมาปูมานอนเอาหมอนมาด้วยรวมทั้งผ้าห่มด้วย
โชคดีได้เป็นคิวแรกรู้สึกดีใจมากครับ
ยังคงต้องเดินทางไปจองสลากกันต่อไปจนกว่าจะสามารถจองได้
สำหรับการเปิดจองซื้อสลากล่วงหน้าครั้งนี้ของงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม
มีจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มคู่ใช้เวลา สิบห้า นาที
มีผู้ได้สลากไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด รายครับ
ส่วนการจำหน่ายสลากจองล่วงหน้าของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม
มียอดสั่งจอง สองแสนสองหมื่น เล่มคู่ถือว่าเพิ่มมากขึ้น
เนื่องจากว่ามีโคต้าจากที่ยกเลิกจากนิติบุคคลมูลนิธิ
องค์กรที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมารวมส่วนนี้
โดยใช้เวลา ยี่สิบสาม นาทีมีผู้จองไป สี่หมื่นสี่พัน รายครับ
รวม สอง งวดมีผู้จองซื้อทั้งหมด สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ราย
ใช้เวลารวม สามสิบแปด นาทีครับ
โดยมีประชาชนที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อย กับสองรายครับ